เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยหลายคนก็ตกใจนะกับ เรื่องราวที่มีข่าวแชร์กันเยอะว่า แมลงมันกินเนื้อคนเนี่ยนะคะ สำหรับการที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นดาราบ้าน เราเนี่ยเจอกันไปไม่ว่าจะเป็นแจ็คไรเดอร์ก่อนหน้านี้ อันนี้ก็ เป็นพี่บอยปกรณ์นะคะ ถูกแมลงกัดแล้วก็มันติดเชื้อแหละ แมลงเนี่ย มันไม่ได้ กินเนื้อนะแต่คือเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันกินเนื้อนั่นเองอืม เออ ค่ะ เออ ใช่ ๆ ยัง ป่วยอยู่ เลย ค่ะ เชื้อ แบคทีเรีย เออ นะคะ ก็เห็น ว่าเกิดขึ้นขณะที่ไปแช่น้ำออนเซ็นที่ญี่ปุ่น แล้วเกิดอักเสบติดเชื้อแล้วก็มีอาการบวมแล้วก็ลามค่ะทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องผ่าตัดด่วนหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง อืม ค่ะ จ้ะ
เจอเพื่อนซีอย่างเฮียเกรทวรินทร์ค่ะจ่อไมค์ถามหน่อยว่าเป็นห่วงเพื่อนไหมได้ไปเยี่ยมพี่บอยบ้างหรือเปล่าอะเกรทจะว่ายังไงไปเยี่ยมบ้างหรือเปล่าขนาดชิปปี้ยังไปเลยนะ เออ เออยังไงเนี่ยอะไปฟังเลยค่ะ ไม่ได้ไปเยี่ยมแต่ทันทีที่รู้ข่าวผมรีบไลน์ไปเลย ว่าเป็นยังไงบ้างยังอยู่ดีไหมครับ ขาเขอของเพื่อนนั้น ยังอยู่ดี
ติอยู่แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาเลยไม่มีปัญหาเลยกับก้าวนี่น่าจะเป็นสไตล์เขามากกว่าแต่อาจจะลืมกดหน้ายิ้มอย่าว่าน้องเลย
แต่ว่าเราก็เล่นอะไรกันอย่างนี้ที่กองอยู่แล้ว

ว่าเป็นมุกคือผมรู้จักเขาไง
แต่สำหรับในมุมมองคนอื่นอาจจะคิดว่าแบบ
เก้ามีอะไรหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมรู้ ไอ้คำ ที่เขาพูดพูดกันเนี่ยคุณผู้ชมขออภัยนะคะอีกระเทย เนี่ยคือมันฮิตมาจาก ยูทูบ มัน เป็นเออมัน เป็น ไวรัลแหละที่ คนแชร์กันเยอะเรื่องของพระที่ขึ้นรถตู้อะ เออ ค่ะ อืม ค่ะอืมอืมมันเป็นมุก เออใ ช่ ค่ะอ๋อเออนะคะก็เลยแซวกันแบบนี้ไม่มีอะไร นะคะ